ตลาดสดแห่งหนึ่งในจังหวัดปราจีนบุรี
พ่อค้าแม่ค้าก็แตกตื่นตกใจ
มันมีงูแอบเลื้อยเข้ามาหลังร้านในตลาด

จับงูยัดใส่กระสอบไปทิ้งแล้ว แต่นี่ค่ะมาอีกแล้วค่ะ ช่วงนี้มันหน้าฝนแหละคุณเข้าใจไหมงูมันก็บุกมาเพราะว่าที่ตลาดมีอาหารอะพูดตรงๆนะคะแม่ค้าคนนี้ก็เดินมาเลยมาอีกแล้วมาอีกตัวแล้วอะ ไม่เข็ดใช่ไหมอะมาได้จับหางลากไป ปั๊บปั๊บมาไปคุยข้างนอกออกไปคุยข้างนอกเลย ไปเคลียร์ข้างนอเออ เอาอีกแล้วเนี่ยแล้วไม่เคลียร์กันเลย ก
หน้าตลาดก่อนแล้วก็จับจับหางมันปั๊บค่อยจับหัวมันจับหัวมันเสร็จแล้วก็จับมันเนี่ยยัดใส่กระสอบ
ใหญ่อยู่เหมือนกันทั้งลุ้นไปทั้งกรี๊ดไปนะคะเหตุนี้เกิดขึ้นที่ตลาดกองไทย
ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี

พาไปดูจุดที่พบงู อยู่หลังร้านอยู่
คุณรู้ไหมงูตัวนี้ความยาวถึงสองเมตรเลยนะ

ซึ่งคุณริมคนนี้นะคะเขาบอกว่าเธอไม่กลัวงู

แต่เธอกลัวกลัวจิ้งจกตุ๊กแก่

ก็มันน่ากลัวคุณไม่เข้าใจหรอกแล้วโต
จริงงูเคยบุกมาในตลาดสามตัวแล้ว
แล้วเธอเองนี่แหละเป็นคนจับงูทั้งสามตัวไป

ยังยืนยันอยู่ว่ายังกลัวจิ้งจกเหมือนเดิม

ไม่กลัว พี่อยากรู้ไหมว่ามันกลัวหรือไม่กลัว
ใหญ่ขนาดไหนก็ยังไม่กลัว แต่จิ้งจกเล็กก็กลัว อืม

ด้วยจ้ะ

ยืนยันด้วยเสียงของเธอเองว่ากลัวจิ้งจกนะจ๊ะ

ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปสังเกตดูว่า
ด้านหลังของตลาดนะคะมันเป็นสภาพเหมือนเป็นแบบว่าเป็นป่า
เป็นป่ากกบริเวณกว้างตรงนั้นแหละ
ก็เลยคาดว่าตรงนี้มันดูเป็นแหล่งธรรมชาติ
อาจจะเป็นที่อยู่อาศัยของงูหลากหลายชนิด
เพราะฉะนั้นแบบพ่อค้าแม่ค้าก็อาจจะต้องระแวดระวังภัยกันหน่อย
บางคนเขาบอกว่าเคยเห็นงูตัวใหญ่กว่าที่
เออใหญ่กว่านี้ก็เจอมาแล้ว
ฝากเตือนเลยนะอันตรายนะผมว่าถ้าอย่างนี้ถ้ามันมีเยอะเนี่ย
พี่กู้ภัยหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เขาเชี่ยวชาญเรื่องนี้

ไปดูอาจจะไปทลายตรงป่ากกตรงนั้น

ป้าบเขาให้เนี่ยผมจะบอกให้นะว่างูเหลือมเนี่ยอันตราย
ฟันของมันเนี่ยเหมือนใบเลื่อยมันอาจจะไม่ได้เป็นงูที่มีพิษ
แต่ลักษณะตามธรรมชาติของมันฟันที่เป็นใบเลื่อยเนี่ย
เมื่อฉกหรือกัดงับเข้าไปแล้วเนี่ยคุณมันบิดจนเส้นเอ็นขาดเลยนะครับ

แล้วเราต้องพันเอาไว้พิษมันบอกว่าแล้วไม่มีพิษ

เวลากัดเข้าไปฟันมันจะเป็นใบเลื่อย
มันเหมือนกับเอาเลื่อยมาผ่ามือเนื้อข้างในเนี่ยยุ่ยเลยนะ
น่ากลัว
อันนี้เล่าให้ฟังเพราะมีคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเคยเล่าให้ผม
ฟังแล้ว อ๋อต้องระวังนะคะฝากเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบตรงนั้นหน่อยเนาะ